ไปต่อกันที่ใหม่สุคลธวากันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

เจอแน่นะคะสำหรับพวกเกลียนคีย์บอร์ดต่าง
ดูซะหน่อยนะฮะพี่ใหม่บอกเลยว่าตอนนี้ไม่ยอม
แน่นอนไม่อยู่เฉยค่ะเหล่าคนบันเทิงเขาก็ไม่อยู่นิ่ง
โดยเฉพาะคุณแม่คนนี้ค่ะอารมณ์ขึ้นไม่ได้เลยนะจ๊ะ
กำลังเป็นวาดที่คุณแม่ป้ายแดงด้วยพี่ใหม่สุคลธวา
ล่าสุดเห็นบอกเลยเตรียมรวบรวมหลักฐานยื่นฟ้องนักเลงคีย์บอร์ดอีกคนแล้วนะคะ
หลังจากโดนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ
คุณแม่ใหม่ก็โพสต์ร่ายยาวด้วยว่าไอ้ตอนที่เกลียนน่ะตอนพิมพ์เนี่ย

พอโดนก็ฟ้องขึ้นมาหนึ่งล้านบาทจะมาแทนตัวเองว่าหนูแล้วมาขอโทษ

แม่บอกแล้วอย่ามาเล่นกับแม่เดี๋ยวแม่จะเชื่อดไก่ให้ลิงดูโอเคนะคะ
รบพื้นที่คนอื่นด้วยแล้วก็แฮชแท็กบอกว่า
หยุดคุกคามลุกรานบูลลี่ยัดเยียดส่อเสียดคนท้องได้แล้ว
แฮชแท็กคนจริงไม่พูดเยอะ เอาเป็นว่าใจเย็นนิดนึงนะคะ
คุณแม่ก็กำลังท้องกำลังไส้อารมณ์ขึ้นแบบนี้

ชาวเน็ตบางคนเขาก็เตือนมาด้วยความเป็นห่วงแหละ
จะเที่ยวด่าเที่ยวว่าใครไปทั่วตามความสะใจของตัวเองเนี่ยไม่ได้
อืมนี่ตั้งแต่กรณีดารงดารามีการแบบจะขู่ฟ้องแบบจริงจังเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูที่แบบว่าค่อนข้างจะเห็นภาพชัดเจนเหมือนกันนะคุณนะ